งานนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเกี่ยวกับใคร
แต่ว่าชาวบ้านที่นครราชศรีมา
เขาไปทำพิธีไหว้สารปู่ตา
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเกิดอาการแปลกแบบนี้
มันจะเกี่ยวกับใครหรือเปล่าไปดูค่ะ
ไปดูการทำพิธีไหว้สารปู่ตาบ้านบุตาสงฆ์
หมู่เจ็ดตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา

นี่สารปู่ตาที่ชาวบ้านเขาเคารพสัทธาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ชาวบ้านทั้งผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านเนี่ยมาทำพิธีกันเตรียมของเส้นไหว้กันมา

สิ่งสำคัญเลยนี่เห็นหมอแคนไหม

หมอแคนก็มาเป่าแคนบันเลงเพลงด้วย คนที่เขามาร่วมพิธีก็จะฟ้อนรำสนุกสนานถือว่าเป็นการรำถวายปู่ตานะคุณผู้ชม

สนุกสนานกันไปแต่เชื่อไหมว่า ระหว่างที่ทำพิธีอยู่นั้นนะคะ มีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ยังไง เออเออ

ค่ะดูดูสิ เอามือกุมขมับอยู่ดีลุกขึ้นมา ร่ายรำทำท่าแปลกแถมไม่ใส่สโรงด้วย
โอ้โหยังไงเกิดอะไรขึ้นเราไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
รำอยู่แบบนี้วนอยู่ข้างศาลสักสิบนาทีได้

พอรำเสร็จกลับมาเป็นปกติเหมือนกับคนทั่วไปเหมือนคนอื่นที่เขานั่งอยู่อะค่ะ
ชาวบ้านก็เชื่อนั่นแหละปู่ตาน่าจะมาเข้าทรงแล้วแหละนะคะแสดงอิทธิฤทธิ์หรือว่ามาแสดงให้เห็นว่าเออมาแล้วนะมารับรู้แล้ว

สำหรับพิธีไหว้สารปู่ตาเนี่ยที่จัดขึ้นนะต้องมีพิธีจัดขึ้นแบบนี้ทุกวันนะ
และสิ่งสำคัญคืออะไรทูปเสียงทาย

นอกจากทูบไหว้แล้วเนี่ยต้องมีทูปเสี่ยงทายด้วยชาวบ้านก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยค่ะ

เห็นกันไปแล้วก็มีอะไรอีกปลวกก็มี

ว่ากันไปแล้วคุณผู้ชมหลายคนก็บอกว่าเออนอกจากจะไหว้ปู่ตาเพื่อความสบายอกสบายใจให้ท่านคุ้มครองปกปักรักษาคนในหมู่บ้านแล้ว

ยังเป็นการเสี่ยงโชคนะยังเป็นการลุ้นโชคกันด้วย
หวังว่าปู่ตาจะให้ให้อะไรเรามานิดนึง

เดาทีไรมันไม่ค่อยจะตรงอะที

เดาก็ไม่ตรงไม่เดาก็ไม่ตรง

ควรคิดแบบนั้นตั้งแต่แรก